ส่วนสมาคมกีฬาเรือพายนะครับก็เปิดเผยว่า
กีฬาเรือนะครับสลาลมกำลังรับความนิยมขึ้นเรื่อย
เพาะกลุ่มเยาวชนซึ่งจะเป็นผลดีต่อการพัฒนาวงการกีฬาเรือในบ้านเรานะครับ
พูดถึงกีฬาเรือกันหน่อยนะครับก็มีการแข่งขันรายการ
ที่ศูนย์ฝึกกีฬาเรือพายในปีนี้มีเด็กและก็เยาวชนให้ความสนใจ
ปัจจุบันเนี่ยมีตัวเลือกในระดับร้อยคนแล้วซึ่งก็ถือเป็นผลดีกับอนาคตนะครับ
จากปีที่ผ่านมาเนี่ยนักกีฬาจะมีอยู่ประมาณสักห้าสิบคนนะทั้งหมด
ตอนนี้เราขึ้นมาเป็นหลักร้อยแล้ว
แล้วก็สมาคมก็พยายามที่จะ นำเสนอกีฬาเหล่านี้ไปทำโรงเรียนต่าง
เพื่อให้ทางนักเรียนเนี่ยทางเด็กได้มีโอกาสได้รู้จักกีฬาประเภทนี้ครับ
ขณะที่บริษัทกระทิงแดงนะครับที่ให้การสนับสนุนกีฬา เอ็ก

เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการผลักดันให้นักกีฬา
ไทยก้าวสู่ความเป็นระดับโลกครับ
มีนโยบายที่จะสนับสนุนกิจกรรมที่เป็นประโยชน์แบบนี้
ไม่ว่าจะต่อเยาวชนหรือว่าต่อประเทศชาติอยู่แล้วนะครับ
แล้วก็การแข่งขันกระทิงแดงแคนนูสลาลมครั้งนี้นะครับ

ที่จะช่วยกันพัฒนาศักยภาพนักแข่งของประเทศไทย
ให้ก้าวไปสู่การแข่งขันระดับโลกได้เลย
สำหรับโปรแกรมนะครับของสมาคมกีฬาเรือพาย
ถัดไปคือศึกชิงแชมป์ประเทศไทยสนามที่สองครับ
ที่ศูนย์ฝึกกีฬาเรือพายคลองไผ่ตั้งแต่วันที่ สิบ ถึง สิบสี่ สิงหาคมนี้ครับ